สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ แล้วก็ให้เยอะด้วยแล้วกันนะฮะ สด
วันนี้เดี๋ยวรอคุณกัญชัยแป๊บหนึ่ง คุณหนุ่มนะคะเดี๋ยวขึ้นมาเจอกันวันนี้
วันนี้เป็นวันที่สมมุติเราไปดูประเทศสิงคโปร์ ค่ะ
ประเทศสิงคโปร์เนี่ยกลับมาติดกันหลักหมื่น เป็นหมื่นอีกครั้งนึงแล้วนะฮะ เป็นหมื่น
วันนี้รถเมย์มีโอกาสได้ถามเพื่อนพอดีเพื่อนซิงคโปร์เพิ่งมาเมืองไทย
พอมาเมืองไทยเสร็จปั๊บก็ติดโควิดอืมแล้วก็
กลับไปที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะปรากฏว่าไปตรวจ เอ ที เค ก็คือขึ้นขีดกันหมด
แก๊งมาหกคนมาเมืองไทยมาเที่ยวกลับไปก็คือไปติด
ทีนี้พอติดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ส่งตัวเลขมาให้ดู

ตัวเขาเองเขาก็ยังบอกเลยบอกว่าเขาเองบางทีเขาติดโควิดแล้วอาการเขาไม่ได้เยอะ
เขาไม่ได้แจ้งทางการดังนั้นเนี่ยแสดงว่าตัวเลขที่เราเห็นเป็นหมื่นเนี่ย
มากกว่านั้นแน่นอน ถูกเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการกลับมาของโควิดอีกครั้งหนึ่ง
พูดถึงกันว่าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยอย่างที่บอกว่าสายพันธุ์ใหม่มันมีการกลายพันธุ์กันเกิดขึ้นเนาะเมย์เนาะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันจะมีความรุนแรงแค่ไหน
แต่แน่นอนวันนี้ถ้าคุณเช็คตามโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ

ตัวเลขวันนี้ก็คือดูเหมือนจะกลับขึ้นมาแบบว่าเยอะ

ขณะที่ผู้เสียชีวิตมีอยู่สิบสี่รายคงที่อยู่
แต่จำนวนเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าเราเห็นเคสในช่วงสัปดาห์นี้

คือทำไมคนถึงแบบว่าติดกันเยอะขึ้นไหม
แต่เขาบอกมันจะติดเร็วกว่าโอมิคอนแรก
นี่ไงคือในยุโรปเองเขาก็กำลังเริ่มที่จะ
มีการทดลองเรื่องนี้กันอยู่นะคะกำลังเช็คอยู่
ส่วนในประเทศไทยบอกว่าขอเวลาอีกสักประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้
มันจะมีผลต่ออัตราการแบบว่าป่วยเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ป่วยมากหรือเปล่า
เพราะว่าสิ่งหนึ่งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
คุณอนุทินหกเข็มนะฮะ
ปรากฏว่าคุณอนุทินติด รวมไปถึงคุณจุลินคุณจุลินก็ติดถูกค่ะ
แต่ปรากฏวันนี้คุณชวนหลีกภัยเขาประกาศมาว่าเออไม่ได้ติด

คืออย่างที่บอกไปเนี่ยจริงต้องบอกว่าคุณหมอหลายท่านท่าน
คือจริงเราก็พยายามรอนะว่าวัคซีนรุ่นใหม่เนี่ย
ออกมาจะแบบสู้กับโอมิครอนได้ไหมถูกไหมคะ

ทุกสูตรดังนั้นมันก็เลยเป็นที่น่ากังวลขึ้นมานิดนึงอะค่ะว่า
เอ๊ะ แล้วแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันจะอย่างไรกันดีนะคะ
เพราะเขามีการผลิตวัคซีนออกมามีสองรูปแบบด้วยกันนะคะ
เอาไว้ใช้ดูสถานการณ์การระบาด
ซึ่งการอัปเดตเรื่องของวัคซีนเนี่ยคงยากที่จะให้ตรงกับสายพันธุ์ของไวรัสจ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าไวรัสหลายตัวเนี่ย ปุ๊บ
เพราะไวรัสนี่มันไปไวกว่าหลายตัวเท่าตัวทีเดียว
ขณะเดียวกันเนี่ยนายแพทยงผู้วรวรรณ
ท่านก็มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊คเหมือนกันบอกว่า
โควิดเนี่ยลักษณะมีแนวโน้มจะคล้ายไข้หวัดใหญ่ค่ะ
โดยไข้หวัดใหญ่มีการระบาดทุกปี
สายพันธุ์มันก็มีการเปลี่ยนไปทุกปีนั่นแหละ
ฉีดวัคซีนก็ต้องเปลี่ยนตามสายพันธุ์ให้มันทันนะคะ
อย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็เป็นแล้วก็เป็นอีกได้ถูกไหมคะ
ซึ่งไวรัสโควิดมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนสายพันธุ์มาตลอดที่เราเห็นนะคะ
ตั้งแต่สายพันธั้งเดิมก็คืออูฮั่น เนาะ
ก็มีการเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่เข้ามาแทนที่จากสายพันธุ์จีมาเป็นสายพันธุ์อัลฟ่าเดลต้า
โดยสายพันธุเดิมตอนนี้มันก็จะหายไป
ซึ่งตัวโควิดเองเนี่ยเป็นแล้วก็สามารถเป็นอีกได้
อย่างที่เราเห็นหลายเคสกันที่แบบเป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีก
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงพวกนี้มันหลีกภูมิต้านทาน โอกาสในการที่อย่างที่บอก
ใช่ เขาก็กลับมาอีกเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ ถูกต้อง

อะไร นั่งอยู่ตั้งนานแล้ว

นั่นแหละแต่กล้องไม่ได้ตัดมา

แบบโบ๋อยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีเถอะ
คุณหมอเขาก็เลยอธิบายว่ามันไม่แปลกหรอกที่จะบอกว่า
การฉีดวัคซีน ห้าถึงหก เข็มคุณก็มีโอกาสติดได้อยู่ดี
เพราะคนที่ติดแล้วยังติดอีกได้เลย
มันก็เป็นเหมือนกันนะคะพฤติกรรมของโควิดไม่ต่างอะไรจากไข้หวัดใหญ่
ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตามสายพันธุ์ที่คาดว่าจะมีการระบาดนะคะ
โดยเรื่องของการให้วัคซีนสายพันธุเดิมประสิทธิภาพในการป้องกันเนี่ย
มันก็จะลดลงลดความรุนแรงของโรคลงได้น้อยลงอะนะ
ส่วนภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการได้รับวัคซีนร่วมกับการติดเชื้อเข้าไปด้วยเนี่ย
โดยเฉพาะสายพันธุมิครอนจะเป็นภูมิต้านทานแบบลูกผสมค่ะ
ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดซ้ำได้ดีกว่าการได้รับวัคซีนอย่างเดียว
คุณหมอว่าแบบนั้นนะ ซึ่งการติดเชื้อก็เลยเปรียบเสมือนการได้รับวัคซีนธรรมชาติ
แบบว่าป่วยไปโดนจุดมันตรงนี้แล้ว
เป็นซ้ำสองไปโดนจุดตรงที่มันเดิม

ก่อนที่ร่างกายจะริวคอเวอรี่กลับมาให้มันเป็นปกติ

ไอ้ตัวติดโควิดไม่เป็นไรหรอกลองโควิดเนี่ย
ทรมาน เป็น ท่อตันแน่นอนผมเนี่ยร่วง ผม เนี่ยร่วง พี่เป็นไหม มีอาการอะไรบ้าง แต่ว่า อาการแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะบางคนก็ไม่เป็นคือบางคนก็ไม่เป็นบางคนก็เป็นอย่าอย่าฟังแล้วอย่าไปตกใจอย่าไปแบบอุ้ย นอนหลับ
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะเออมันแล้วแต่บริบทของแต่ละ
ละคน อืม แต่แบบว่าจริงๆลองโควิดอะถ้าสมมติตัวเองเจอมาน่ะน่ากลัว นะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นวัคซีนวันนี้ง่ายมากนะฮะ

ฟาวิเนี่ยสำหรับคนที่มีหาโรคร้ายแรง

คุณก็ต้องดูว่าจะกินกันยังไงบ้าง

เขาบอกวันนี้เป็นวันขอเงินพระจันทร์ด้วยใช่ไหม

ซึ่งวันนี้นายกเนี่ยเข้าไปเชียงใหม่พร้อมคณะเลยนะฮะ

นายกก็นั่งรถตู้

โดยนายกเข้าไปตรวจเยี่ยมโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ
เขื่อนแม่กวงอุดมธาราเนี่ย

รัฐบาลชุดนี้จัดสรรงบประมาณให้ดำเนินการ

ที่มอบให้กับนายวราวุฒิศิลปะอาชา

เขียวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกในการลงพื้นที่ของนายกครั้งเนี้ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองกว่า สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะฮะ อืม
ดูแลรักษาความปลอดภัยต้องยอมรับการดูแลนายกเนี่ยดูแลอย่างเข้มงวดพอสมควร
แต่ทันทีที่คณะของนายกเดินทางถึงท่าอากาศยานทหารปุ๊บกองบินสี่สิบเอ็ดเนี่ยปรากฏว่าบริเวณด้านหน้าท่าอากาศยานเนี่ย
มีคนมาต่อต้านโดยใช้ชื่อว่าเกียรติลำปางมีการชูป้ายเนี่ย
อนาคตไม่มีมีแต่หนี้สาธารณะนั่นไง มาชูป้ายประท้วงเนี่ย
ขับไล่นายกกันอะ จึงต้องมีแบบว่ากำลังทหารเนี่ย
มากำลังตำรวจทหารมาดูแลกันถึงบอกว่า สองพัน กว่าคน นะฮะ
จากประชาชนที่จะมาต้อนรับนายกถามว่ามีไหมก็มีมีสองฝ่าย
แต่บางส่วนเนี่ยยังไม่ลืมที่จะส่องแม่ไหนมาแล้ว
เราจะอยู่ฝ่ายไหนขอดูหน่อย ทะเบียนนายกเบอร์อะไรนี่
ก็เห็นกันแล้วนะฮะ เนี่ย ก็ มีลำเอาเอาเครื่องบินก่อน
เครื่องบินลำที่นายกนั่งเนี่ยก็คือสองหนึ่งหนึ่งสามอืม
ก็ไปดูแล้วก็รถที่นายกใช้เนี่ยก็เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราโชว์กันไป
นะฮะวันนี้รัฐมนตรีก็น้อยหน่อยเพราะรัฐมนตรีหลายท่านก็ติดโควิด
ด้วยนะสองหนึ่งหนึ่งสามหางตรงหาง นั่นไงสองหนึ่งหนึ่งสามอยู่ที่หาง ตรงหางต้องดูด้วยเหรอ
เลขเครื่องบินอะเครื่องบินนี่ไงล่ะนะเพราะว่าวันนี้นายกเขาก็พูดไปเลยว่า
ตัวเองเนี่ยเปรียบประเทศเป็นเหมือนรถ รถยนต์เนี่ยหยุดเดินไม่ได้
ทำวันนี้ต่อเนื่องไม่ว่าใครมาเป็นผู้นำนายกเขาพูดอย่างนั้นนะครับ
ซึ่งก็บอกเลยว่าตอนนี้คนก็พูดนายก นายกรับรู้ไหมว่า
วิกฤตข้าวของแพงหรืออะไรอย่างเงี้ยนายกเขาบอกเขารู้เขารู้ดี
เกี่ยวกับเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โควิด
ความขัดแย้งแล้วก็โควิดเนี่ยเป็นห่วงโซ่กระทบกันมาหมดเลย
แต่ขอให้ดูว่ารัฐบาลทำอะไรไปบ้างแล้วหลายคนอาจจะมองว่า
ยังไม่เห็นทำอะไรได้รับประโยชน์เลยนายกทำอะไรไม่เห็นจะมีประโยชน์เลย
เขาบอกแน่นอนความลำบากนายกเนี่ยเจ็บปวดและเห็นใจ
อะไรที่ทำได้ก็อยากจะทำด้วยความระมัดระวังอีกทั้งวันนี้โลกเราแบ่งเป็นหลายคั่ว
เราต้องเตรียมการรองรับด้วยถ้าไม่เตรียมการวันนี้
เครื่องยนต์รถคันนี้ก็จะไปไม่ได้ต้องจอดตาย
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะผู้โดยสารไปไม่ถึงที่
หมายประเทศไทยไม่พ้นประเทศกับดักรายได้ปานกลาง
ซึ่งหลายอย่างกำลังจะอาจไม่เร็วนักแต่ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือนะฮะ
และเข้าใจมันมันจะต้องดีกว่าเดิมเขาบอกว่าต้องมองนะ
นายกเขาบอกว่าเนี่ยทุกวันนี้มีทั้งแบบว่า
คนมาว่าเขาคนมาตำหนิเขาอย่างเงี้ยต้องมองว่าสิบปีที่ผ่านมา
อะไรเกิดขึ้นบ้าง กับประเทศไทยนะฮะ ซึ่งหลายคนเนี่ย
ที่ยังติดตามอยู่ที่มาวิภาควิจารณ์นายกบอกตอนนี้มันสิบปีแล้วอายุพวกคุณยังน้อย
อายุยังน้อย ตนจะโทษไม่ได้เพราะหลายคนเกิดมาก็เห็นแล้ว
แล้วก็ชินกับสิ่งเหล่านี้เกิดมามีรถไฟฟ้าเกิดมามีรถติดแอร์
เลยคิดว่าไม่มีอะไรใหม่แต่กว่ามาตรงนี้พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน
ดังนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจและเห็นภาพอดีตที่ผ่านมา
แล้วก็จะได้รู้ว่าอะไรคือประวัติศาสตร์ที่ความเป็นมาซึ่งก่อนจะมีวันนี้
ก็ลำบากมาเหมือนกันนะเขาก็บอกว่า พูดสู้เขาเขาไม่ได้อยู่แล้ว
พูดไม่ดีจะโดนโหด้วยซ้ำไป นายกเขาว่าอย่างนั้น
แกก็ตัดเพาะด้วยความน้อยอกน้อยใจเหมือนกันนะทุกวันนี้ เนาะ อืม
เขาบอกว่าทุกวันนี้เขาต้องวางยุทธศาสตร์ว่าจะทำยังไงให้กับประเทศชาติต่อไป
ไม่ใช่รักษาอำนาจยี่สิบปีอย่างที่คนบอกเอ้านายกจะเป็นนายกอีกยี่สิบปีเลยเหรอ
อืมมันไม่ได้ไหมฮะกฎหมายไม่ได้แค่แปดปี เนาะก็ต้องดูกัน ครับ นะ
งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะไปครบทรงชาติเดี๋ยวกลับมานะครับ
เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะเรื่องแบบว่าชาวบ้านสักนิดหนึ่งนะครับ
เป็นเรื่องของพระรูปหนึ่งนะครับคือไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับชายคนหนึ่งนะครับ
เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าพระรูปนี้เนี่ยนะครับไปซื้อของที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าไปเจอเจ้าของร้านนะฮะ แล้วเจ้าของร้านเนี่ยเขาใส่เหมือนกับผ้าคาดไว้ อืม
ไอ้ผ้ากันเปื้อนแล้วเขียนว่าโค้ก ข้างหน้า ปรากฏว่าพระเนี่ยไปพูดบอกว่า
แหมอยากกินโค้กจังนี่ อยากกินโค้กจังเห็นไหม ปรากฏว่าผัวผู้หญิงคนนี้เขาไม่ happy ไง อุ้ย
เขาก็ถามอ้าวหลวงพี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงเป็นพระมันไม่เหมาะสมนะ
ปรากฏหลวงพี่บอกเลยเอาทำไมจะพูดแบบนี้มันไม่ได้ไงก็อยากจะพูดอะ
คนรู้จักกันจะแซวกันไม่ได้ไงชกกัน ระหว่างสามีของผู้หญิงคนนี้ อุ้ย
กับพระหลวงพี่นี่อะดูภาพ นี่คือพี่ผู้หญิงคนนี้นะฮะ
นิรชาใส่กระพากันเปื้อนโค้กนะครับเนี่ยฮะนี่ต่อยกันแบบนี้
ดูนะฮะต่อยกัน นี่เห็นไหมฮะพระวิสูตรแล้วก็วรชัยเป็นสามีนี่
ชกกันเห็นไหมฮะ นี่สามีก็พยายาม พยายามสู้นะฮะแล้วก็มือเนี่ย
นะง้ำไว้ที่หัวโล้นของพระ นี่ มีการชี้หน้าด่ากันเละเทะเลย อืม
อ่าเนี่ยนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศในร้านขายของชำแห่งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยพระรูปนี้เนี่ยนะครับ
ทางฝั่งของเจ้าของร้านเขาบอกเลยบอกว่ามาหลายครั้งแล้ว
มาเนี่ยบางทีก็ชอบมาเดินเบียดเบียด ไม่รู้ไงมาเดินเบียดเบียดบ้าง ทำไมอะ
มาแซวมานู่นมานี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือจนกระทั่งฝ่ายหญิงเขาบอก
เขารู้สึกอึดอัดหัวใจเหลือเกินอยากจะบอกพระอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่สมควร
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยตัวฝ่ายของสามีผู้ผู้หญิงคนนี้นะฮะ
เขาก็นั่งอยู่ที่โต๊ะปรากฏพระรูปนี้เดินมาแล้วเอาเงินมาเนี่ย
โยนใส่ โยนใส่แบบนี้เอาเรามีภาพไหมไอ้น้ำเอ้ยเตรียมมาดูดิ อืม
พระโยนเงินไปที่โต๊ะ คือทางฝั่งฝั่งชายเขาก็บอกเลยบอกว่า
ทำไมต้องโยนด้วยหลวงพี่ วางดีดีก็ได้เออ นี่อัน อืม
อันนี้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าชกกันมีไหมอ่าไม่มีเหรอ อืม
น้ำไม่ต้องเตรียมเลยนะน้ำนะน้ำเอ้ย เนี่ยนะฮะคือมีก่อนเหตุการณ์อันเนี้ยคือ
ทางฝั่งชายคนนี้เขาก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้แดงอันนั้นน่ะ
แล้วพระเนี่ยก็เงินมาโยน เนี่ยนะครับปรากฏว่านิรชาเนี่ย

เตือนภัยวันนี้เราใส่ชุดอยู่ที่ร้านเนี่ยนะฮะพอดีเห็นพระเดินขึ้นมา
บริเวณหน้าเคาน์เตอร์แฟนอยู่นั้นพอดีจึงพยายามเดินเลี่ยงออกไป
เพราะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงไม่อยากเข้าใกล้พระแต่พระกลับแซว
อยากกินโค้กฟรีจัง อ่าใส่เสื้อนี่ใส่เสื้อโค้กเห็นไหมล่ะ นั่นไง
เออมันหมายความว่ายังไงเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
ก็แยกย้ายกันไปวันนี้ตอนเก้าโมงเช้าเนี่ยนะครับ
ทางฝ่ายหญิงแล้วก็ทางแบบว่าประชาชนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
เขาบอกเลยบอกว่าขอไปที่วัดแห่งนี้หน่อยอืม
จะไปเจอเจ้าอาวาสหน่อยบอกพระรูปนี้ทำนี้ไง
พระสูตรเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง วันนี้กะเอาให้พระล่วงเลย
ก็เลยไปที่วัดกันนี่นะฮะแห่กันไป ไปประท้วงเลยนี่นะครับ
บอกโอ้โหพระรูปนี้ทำอย่างนี้หลายครั้งหลายหนพระแก้ตัวทันทีบอก
ไม่ได้ทำอ่าไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยเออ
แต่ที่ไปเนี่ยฉันไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง
แล้วปรากฏว่าฉันน่ะไปเห็นโค้กก็เลยอยากจะเปลี่ยน
อยากจะเปลี่ยนจากเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยไปเป็นโค้ก
ก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่าอยากกินโครกฟรีจังแค่นั้นเอง
เรามีเสียงสัมภาษณ์พระฮะ อ่าลองฟังลองฟัง
ลองฟังพระหน่อยเอานี่นะพระโดนจับศึกนะจ๊ะ
พฤติกรรมที่ผมเห็นในภาพวงจรปิดโยนตังค์อะไรยังไง
เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อบางบางบางทีมันก็ อ่า
จะรีบไปคุณโยมรีบรีบกลับวัดอะไรประมาณนี้จ้ะ
แล้วทำไมต้องมีการชกต่อยกันด้วยนะครับ ผมเขาชกผมผมผมผมก่อนครับ
ทำไมไม่มีมีเรื่องกันแล้วไม่ต้องชกต่อยกันด้วยครับ?
ผมผมไม่ได้มีเรื่องครับ แล้วพฤติกรรมที่ชาวบ้านเขาทราบมาเนี่ย
ท่านได้ทำจริงไหม ไม่เลยครับโยมไม่มีเจตนาอะไร
ถ้ามันไม่มีอะไรทำไมต้องชกต่อยกันนะครับ เขาพอดีป้องป้องป้องป้องป้องป้องกัน
โยมมาชกอาตมาก่อนนะ นี่เห็นไหม ต้องต้องต้องต้องต้องต้อง
เห็นไหมล่ะต้อง ติดอ่างแล้วหนึ่งเห็นไหมล่ะเออบอกป้องกันตัวเองเออ ป้องกันตัวเอง ป้องป้องป้องกันตัวเอง
นี่ไงแต่ว่าแน่นอนครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะก็คือทางเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่า
ทำแบบนี้ไม่เหมาะสมจริงจริงและพบว่ามีกระบวนการความผิดจริงนะ
ค่ะ ให้ศึกเลย หลังจากศึกแล้วเนี่ยส่งตัวหาตำรวจด้วย
คือทางฝั่งแม่ของผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้านนี่เขาก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าพระรูปนี้ทำแบบนี้หลายครั้งหลายหนแล้ว
แม้กระทั่งแม่เองเนี่ยก็มาเดินเบียดแม่เหมือนกัน

นะอ่าแล้วพระดูนะตัวใหญ่นะ

นี่หนักนะต่อยนะพระต่อยจีวงจีวรนี่กระ

ที่ลำพูนที่พระกับมอเตอร์ไซค์เล่นอะ ไปทำ เออ นี่นี่นี่นี่นี่นี่เขาเรียกวง

เออแครอทแครอทเห็นไหมก็มีประเด็นอะไรแบบ
ทางฝั่งของผู้เสียหายเองก็โดนต่อยพระต่อยซะแบบปากเปิกแตกฟันโยกหมด
นะก็โดนดำเนินคดีเรียบร้อยนี่คือเรื่องราวของพระสูตรนะฮะ
คือเรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่พูดกันอยู่นะ แครอททั้งหลายเนอะ
ว่าพวกเขาไม่ได้บวชมาเพื่อแบบว่า ลดละเลิก

อาชีพของเขาคือถามว่าจะมีอาชีพไหนวะที่ตื่นขึ้นมาปุ๊บ

ได้ข้าวกินแน่เลยสองบาปบุญอะตักบาทเราใส่เงินเท่าไหร่

แล้ววันหนึ่งถ้าพระเดินบาททำเป็นหลับตาหน่อยพุทธพุทธหน่อยเราก็ต้องให้เยอะหน่อย

เขาก็บอกว่าบางทีเห็นไหมกระเทยอะ
กระเทยไปแต่งแต่งไปไปบวชพระ

เธอบวชแล้วก็เอาเงินไปซื้อเนรไงเธอ

ตะเวนตะเวนไง ไปตามวัดต่าง ตะเวนซื้อ

ปั๊บปุ๊บเขาก็ถามว่าเธอไปซื้อบริการทางเพศกับเนรอะ

ปรากฏว่าเขาก็ถามว่าทำไมมาบวชทำไม

อย่างเงี้ยไม่รู้สึกเหรอเขาไม่เคยรู้สึกว่าเขาเป็นพระอยู่แล้ว
เขารู้สึกว่าเขามีอาชีพพระ เนี่ยแหละ ฟังแล้วเจ็บปวดหัวใจไหมล่ะ
นั่นน่ะสิไม่อยากจะเชื่อว่าศาสนาพุทธเนอะว่า
ประเทศไทยมีมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลักแต่แบบว่า
มันนานาจิตรังอะจริงพระดีมีอีกเยอะเยอะ
ยื่นหนังสือกับประธานกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาขอร้องเลยว่าช่วยหน่อยเถอะช่วยชะลอการเพิ่มสลากดิจิทัลไอ้ยี่สิบล้านใบอะ
ที่ประกาศไปว่าจะไปขายในเป๋าตังค์อะ เบาก่อนเบาได้เบาได้ไหม
เหมือนกับพวกเขาให้พวกเขาเตรียมตัวเตรียมใจกันก่อน
ให้พวกเขาได้ได้มี โอกาสตั้งหลักกันก่อนอะซึ่งการขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย
เนื่องจากผู้ค้าสลากเสรีรายย่อยเนี่ยพูดตรงขายไม่ได้เลย
เป็นตัวแทนรับหนังสือซึ่งประธานชมรมกลุ่มผู้ค้าสลาก
รากย่าทั่วไทยเนี่ย

ที่เข้ามาหาประธานบอร์ดการสลากเนี่ย
ที่ได้ทำโครงการสลากดิจิทัลออกมาเนี่ย

แต่พวกตนคัดค้านในวิธีที่มีการเชิญชวน
ให้คนเนี่ยเข้ามาขายสลากดิจิทัลทั้งที่กลุ่มผู้ค้าสลากเสรีเนี่ย
ถามจริงว่าอาชีพนี้มีคนอยู่สามหมื่นคน
ที่เราจะเห็นว่าเราไปไหนก็แล้วแต่เขาจะเดินขายลอตเตอรี่เนี่ย

เขาบอกว่าขายไม่ได้พี่มด

ทั้งที่คนเริ่มกลับมาท่องเที่ยวนะแต่ขายไม่ได้
เพราะว่าทุกคนถึงบอกว่าลองไปดูว่าเป๋าตังค์อะ
ตอนนั้นเราแจกเงินผ่านเข้าแอปเป่าตังค์
ทุกคนมีเป๋าตังค์หมดพวกเรายังมีเป๋าตังค์เลยแอป
ถูกป่ะเขาบอกว่าวันนี้เขามีสามหมื่นคน
หมื่นคนเนี่ยปรากฏว่าสามหมื่นคนถูกตัดสิทธิ์การขาย

แต่วันนี้ยังอยู่กระบวนการเรียกร้องขอสิทธิ์เหล่านั้น
คืนให้พวกเขามีโอกาสทำมาหากินกันหน่อยได้ไหม
เขาว่าอย่างงั้นแม้ว่าทางกองสลากเนี่ย

เขาบอกเขาคืนไหมเขาคืน
เขาคืนสิทธิ์ให้กับผู้ค้าสลากเสรีบ้างแล้ว

จึงอยากให้ชะลอการขายสลากดิจิทัลไว้ประมาณสักอะ

จะประกาศยี่สิบล้านใบภายในปีนี้ใช่ไหม

สักอะเขาก็ สิบล้านใบก็มีแผน

พวกเขาจะได้ตั้งตัวกันไงตัวเอง

ตั้งตัวคือจะได้แบบว่าไม่ต้องเอาเงินไปถมถม

ส่วนการที่กองสลากจะนำสลากไปขายตามปั๊มน้ำมัน สองพัน จุดน่ะ
เขาก็บอกเฮ้ยมันก็เป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะ
เพราะบางจุดเนี่ยมันก็เป็นจุดที่พวกเขาขายกันอยู่แล้ว

หากกองสลากไม่มีการตอบรับกลับมาเนี่ย

จะยกระดับการเรียกร้องฮะ
โดยผู้ค้าสลากเสรีรายย่อยทั่วประเทศไทยเนี่ย

ขณะที่สมาชิกกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทยนะครับ

ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการขายสลากดิจิทัล

เอาง่ายเข้าใจว่าสลากดิจิทัลต้องขาย
มันเกิดขึ้นมากมายอยู่แล้วแต่ขอให้มันมีปริมาณพอพอดีกันได้ไหมอะ
เพราะตอนนี้ถ้าสมมุติว่าตีไปที่สิบล้านใบก็คือสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะปกติจะมีหนึ่งร้อยถูกก็คือสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าไปอยู่ที่สิบล้านใบ
แต่ถ้าไปยี่สิบก็คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยหนึ่ง เขาก็บอกว่าตัวเขาเองอะ
เขารับมาแพงแล้วเขารับอันนี้บางคนเขาได้รับมาตรงไง
เขาบอกเขาขายแปดสิบบาทอืมแต่ขนาดเดียวกันเนี่ย
จะไปเหมาว่าทุกคนขายแพงหมดอะไม่ใช่ มันก็มีแบบว่า
เพราะบางเจ้าเขาขายแปดสิบเหมือนกัน บางเจ้าเขาขายแปดสิบ
คุณไปแถวที่แบบว่าสลากแปดสิบบาทมีไม่ใช่ไม่มี
แต่พอมันจัดเป็นชุดมันจัดเป็นแบบอู้เลขนู่นเลขนี้
เลขดังเลขอู้เลขนั้นเลขเนี่ยมันก็แพง
คือตัวสลากในตลาดมันหายไป อ่าเพราะไปอยู่ในมุมของทาง ถูก
กลับมา demand supply นะหรือแม้กระทั่งว่า
พอมีสลากดิจิทัลทำให้ทุกวันนี้พวกเขาทำมาหากินกันยากขึ้น
ทุกวันนี้คนต่างจังหวัดลำบากกันอยู่แล้วเขาว่าอย่างนี้นะฮะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยลำบากหากินลำบากอย่างที่พี่เมย์พูดว่า
ยางพาราก็ตก ปาล์มน้ำมันปาล์มขึ้นแต่ก็ปาล์มก็ตก
ถูกต้องไหมข้าวก็ก็ไม่ได้กำไรอะ อันนั้นคือข้าวเปลือก
ถูกข้าวเปลือกใช่ไหมเขาบอกทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ก็ลำบากกันอยู่แล้วข้าวของก็แพงอยู่แล้วอย่าทำให้เขาไม่มีอาชีพกันเลย
เขาก็ว่าอย่างนั้น โอเคนะ เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ช่วงนี้ฝนฟ้าก็คือโอ้โหตกกันอยู่แบบทุกวันเลย
ถ้าเป็นช่วงเย็นอย่างเมื่อวานนี้ฝนตกหนักทีเดียว แต่มันอบอะ
มันอบกว่าเมษาอีกนะ ฝนตกไงมันอบอ้าวมันอบอ้าว
มันเหมือนกับเราอยู่ไมโครเวฟมันไม่มีลมมันไม่อะไรอะ
มันเป็นเหมือนปรากฏการณ์ไมโครเวฟหรือเปล่า ค่ะคือกรมอุตุนิยมวิทยาก็
ประกาศออกมาเลยนี่แหละ มันร้อน
มันร้อนเพราะว่าพายุดีเปรชั่นบริเวณทะเลจีนใต้อะค่ะ
ระบุบอกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนเนี่ย
มันมีกำลังทวีความขึ้นน่ะนะคะก็คือเป็นพายุดีเปรชั่นแล้ว
ตอนนี้เนี่ยพายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนืออย่างช้าค่ะ
คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สองถึงสาม กรกฎาคมนี้
ประกอบกับว่าในช่วงวันที่สามสิบมิถุนายนถึงสองกรกฎาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีการพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยเนี่ยนะคะ
มันก็จะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ
ลักษณะแบบนี้ค่ะก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือนะคะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ซึ่งเขาคาดการณ์จังหวัดที่จะมีฝนตกหนักนะคะในวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ย
ก็จะมีทางฝั่งภาคเหนือเชียงรายพยาวน่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
หนองคายบึงกาลอุดรธานีสกลนครนครพนมแล้วก็มุกดาหาร
ฝนร้อนร้อน ภาคตะวันออกระยองจันทบุรีตราดภาคใต้ระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ต
ทีนี้ไปต่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะภาคเหนือโอ้โหอันนี้เยอะเลย
แม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายพยาวน่านแพร่ลำปางอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลยหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ แล้วก็อุบลราชธานี
กลางเองก็จะมีกาญจนบุรีกับราชบุรีนะคะ
ตะวันออกชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
ภาคใต้ก็จะมีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่

ถ้าเป็นภาคเหนือก็ยังคงอยู่นะคะแม่ห้องศร
เชียงใหม่เชียงรายพยาวน่านแพร่อุตรดิตถ์ตาก

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพู
สกลนครนครพนมขอนแก่นกาลสินมุกดาหารร้อยเอ็ด
ยะโสธรอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานี

ภาคกลางค่ะอุทัยธานีกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรี
ภาคตะวันออกชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ภาคใต้ระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่
ก็คือเอาง่ายวันที่หนึ่ง สองแล้วก็สามสิบมิถุนาเนี่ยคือ
ฝนก็จะมีการตกแล้วอาจจะตกมากในบางพื้นที่ก็ต้องระ
แต่มันร้อนจริงนะมันร้อนอบจริงนะมันเหมือนจะตกก็ไม่
มันเหมือนอั้นอะ นี่แหละอากาศแปรปรวนอึมคึม
จริง อากาศร้อนแบบร้อนได้ใจจริง
พักพักพักพัก เดี๋ยวกลับมาค่ะ

อ่า
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
เอาละฮะดารุมะซูชิ

เนาะเขาบอกว่าทะลุร้อยร้อยทะลุเกินกว่าสอง
ร้อยห้าสิบแล้วจริงเหรอที่ค่าเสียหายอะณตอนเนี้ย

ทั้งหมดแล้วจริงมันเป็นยังไงบ้างที่บ้านเขาอ่านั่นก็คือวัน
ท่านก็เป็นสารวัตรสอบสวนกองกับการหนึ่ง

ได้มีการนำกำลังตำรวจเนี่ยนะฮะพร้อมกับหมายค้นนะครับจากศาลจังหวัดพระขนง
ไปตรวจค้นบ้านของนายเมธาชลิงสุข ประธานกรรมการบริหารบริษัทดารุมะซูชิ
ผู้ต้องหาหรือว่าบอนนี่เนี่ยนะครับในฐานความผิดฉ้อกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
บ้านเนี่ยนะอยู่ที่ซอยเสรีวิลล่าสองแขวงหนองบอน
ไปขยายผลนะครับจากคดีการขายคูปอง voucher บุฟเฟ่ นะฮะแล้วก็กิจการแฟรนไชส์ร้านซูชินะครับ
ก็มีผู้เสียหายหลายลายแล้วครับที่ไม่สามารถนำคูปองนั้นไปใช้ได้เนี่ยนะฮะ
คือ ก็มันก็เป็นข่าวเดิมนะอันนี้เนี่ยนะ

บ้านนั่นแหละ อืม ก็ไปมีมีรถ
ซึ่งล่าสุดเขาก็บอกว่าต้องไปดูไงเนื่องจากเงินสดมันไม่ได้เหลือ
คราวนี้จะชดใช้ก็คือจะต้องบังคับขายไปดูทรัพย์สินว่า
จะเอาทรัพย์สินที่เขามีอยู่ยังไงมาขายทอดตลาดยังไงเพื่อที่จะเอาเงินมาชดใช้ให้ได้มากที่สุด

มีรถปอเช่เขาก็คาดกันตอนนี้น่าจะประมาณสักสิบล้าน
แล้วก็บ้านตัวบ้านใช่ไหม

เพื่อดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ยนะฮะภายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
เนี่ยนะครับก็คือไปที่บ้านไปตรวจค้น

วันนี้ค่าความเสียหายทั้งหมดที่ตอนนี้
คนเขามาแจ้งความหรืออะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยคือ

เอาล่ะถ้าสมมุติเขาไม่มีเงินสดมาชดใช้
ก็ต้องเอาทรัพย์สินขายท่อตลาด
เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมามาชดใช้ให้กับ
แต่คราวนี้ก็ต้องไปดูเมื่อกี้เห็นมีการยึดเซฟไปด้วย
ถูกต้องไหมฮะ มีการยึดเซฟมีการอะไรไปด้วยเยอะเหมือนกัน เป็นตู้เซฟนะเป็นตู้เซฟเอามาจากห้องนอน อ่าเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบเขาบอกมีทรัพย์สินอยู่สิบสามรายการนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับก็มาร่วมสังเกตการตรวจค้นด้วยนะ
เขาบอกว่าชื่อของนายเมธาหรือบอนนี่เนี่ยเป็นผู้อาศัยอยู่ในทะเบียนบ้าน
ปกติเจ้าตัวไม่ค่อยได้มาที่นี่ด้วยส่วนรถยนต์ปอร์เช่ เป็นรถมือสองที่บอนนี่ซื้อมา
อืม เนอะ นั่นแหละ
ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเป็นยังไงอย่างที่บอก
ค่าเช่าก็ยังไม่ได้จ่ายตอนนี้ก็เริ่มทยอยทยอยปิดกันเกือบ
คือตอนนี้ที่กำลังสงสัยคือเงินไปไหนหมด

เขาขายได้เบาเชอร์ขายได้วันละล้านนะ

แล้วเงินไปไหนหมดอะ เนี่ย

แล้วเขาเพิ่งเปิดขายได้ไม่นานด้วยนะ
เออแต่ไปตรวจยังไม่เจอ มีการแบบยักย้ายถ่ายเทไปที่ไหนหรือเปล่า อืม
อะเดี๋ยวก็ต้องไปตามดูอีกที หนึ่งเรื่องนี้ เนาะ ต้องไปตามเส้นทางกันเนาะ นะฮะ
ที่บอกว่าเตรียมจะขึ้นหนึ่งบาทตอนแรกเลยที่มีข่าวมาตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะคะ
บอกว่าวันที่สามกรกฎาคมนี้จะมีการปรับขึ้นอย่างที่บอกไปอะนะคะ
ว่า๑บาทเนี่ยอัตราค่าโดยสารเริ่มต้นที่สิบเจ็ดบาทสูงสุดสี่สิบสามบาท
มีผลบังคับใช้สามกรกฎาคมก็คือด้วยความที่เราเนี่ยมีเลทนี้มาเนี่ยทั้งหมดก็คือยี่สิบสี่เดือน
ปกติเขาก็จะมีการแบบเปลี่ยนทุกๆปีทุกๆยี่สิบสี่เดือนนะคะซึ่งสถานีที่หก เก้า สิบเอ็ดและสิบสองขึ้นไปจะมีอัตราค่าโดยสารเพิ่มจากปัจจุบันในหนึ่งบาท
ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ ประกาศตรึงราคารถไฟถึงสิ้นปี
ก็คือคาดการณ์แล้วเขาก็จะมีการไปปรับอีกทีนึงคือหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอะค่ะ บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ
ส่งหนังสือแจ้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะบอกว่าจะคงอัตราค่าโดยสารเอาไว้เท่ากับอัตราในปัจจุบันไปจนถึงสิ้นปี
โดยที่รัฐบาลไม่ต้องเข้ามาชดเชยเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชน แล้วก็จะเริ่มใช้อัตราค่าโดยสารใหม่คือปรับขึ้นหนึ่งบาทเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกในอัตราเริ่มต้นก็คือสิบเจ็ดบาทแล้วก็สูงสุดที่สี่สิบสามบาทนะคะ
โอ้เมื่อเช้าพอบอกสามกรกฎาหลายคนก็แบบ ตกใจเพราะว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราตกใจกันเยอะพอสมควร
หนึ่งอย่าลืมนะฮะค่า เอฟ ที จะเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นกรกฎาคมเป็นต้นไปค่อยๆขยับไปจนถึงสิ้นปี
ก็คือค่า เอฟ ที ของค่าไฟฟ้าผันแปรของค่าไฟฟ้า
จริงมันจบที่สิ้นเดือนไงพี่ ก็มีการตึงราคาอยู่แค่นี้แต่
หลังจากนี้ปุ๊บก็ต้องดูว่าจะพยุงราคาไหวไหม
เนื่องจากกองทุนน้ำมันมันขาดทุนไปแสนล้านแล้วอะ ถูก ใช่
ไหมก็ต้องดูว่าเขาจะพยุงไปไกลแค่ไหนอืมสามข้าวของ
เครื่องใช้ข้าวของแบบว่าหมูเห็ดเป็ดไก่ มันขึ้น ขึ้นหมด
หมดแล้วอะแม้กระทั่งผักชีอะ เนอะ ว่ากันไป อืม ไป เอา ไปดู สห
ถูกต้องเรียกว่าห่างหายไปนานถึงสองปีนะคะกับงาน
สหกรุ๊ปแฟร์ที่หลายคนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าบ่นคิดถึงปีนี้
กลับมาแบบจัดเต็มแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะตั้งแต่วันที่
สามสิบ มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ใบ
เทคบ้างหน้ากับการปลดล็อกช็อปสวนกระแส ลดช่วยชาติค่ะด้วยการ
นำของกินของใช้ในเครือสหพัฒน์เนี่ยมาให้ทุกคนได้ช็อปกันใน
ราคาพิเศษ อืม พบกับสินค้ามากกว่า หนึ่งพัน บูธนะคะจาก หนึ่งร้อย
บริษัทมีทั้งของกินของใช้พร้อมกับโปรโมชั่นแบบจัดเต็มงานนี้
บอกเลยว่านักช็อปเนี่ยห้ามพลาดค่ะ แล้วหลังจากนี้สิ่งที่เรา
จะต้องเตรียมตัวต้อนรับคืออะไรรู้ไหมเมตาเวิร์ส เราจะเห็นหลาย ๆ ที่เนี่ย
จะเอาเมตาเวิร์สเข้ามาแล้ว พร้อมกับครั้งนี้เขาจะมีการแสดงสินค้า
โบเมลดาออกัสนะฮะวัชิระวิทย์และแน่นอนงานนี้ที่หลายคนจะได้รับคำตอบว่าเวียจะแต่งงานไม่แต่งงานเนี่ย
ก็คือคุณเวียสุกลวัฒน์ไปด้วยนะ อ่างานนั้นจะบอกว่าคุณเวียจะออกอีเวนต์เนี่ยนะครับ
ที่กำลังเป็นไวรัลในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้ อืมนะครับก็แน่นอนครับ
ใครที่ไม่สะดวกมาช็อปด้วยตัวเองก็สามารถช็อปออนไลน์นะครับผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ

ถึงสามกรกฎาคมคือพรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้
สี่วันนั้นฮะสามสิบหนึ่งสองสามสามวันนะถึงวันอาทิตย์นี้
ว่าคนไปเยอะแน่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะของกินของใช้เยอะมาก
คือคือมายกับโปนี้ดังดังมาก KinnPorsche The Series คุณเคยดูไหม เขามาหัด
วันนั้นเคยสัมภาษณ์ไม่ ยัง คุณเคยดูยัง ดูเรื่องนี้ยัง โอ้โหต้องดู
นี่มีเห็นมีน้องน้องส่งมา คือคือภาพ action ดีมากแล้วน้องสองคนนี้
เขาเล่นแบบ สุดน่ะเอางี้ดีกว่าเออแล้วแบบมันเป็นแบบเรื่องแบบ
คือดูแล้วหนังหนังบู๊อะไรที่ดูแล้วต้องจิกหมอนอะไรอย่างเงี้ย เนาะ นี่ไง อะ
ไปดูกันซึ่งกำลังดังมากอโปถึงขนาดมีแฟนมีต
หลายหลายประเทศแล้วนะเดี๋ยวจะไปเกาหลงเกาหลีแล้ว ดังมากดังมากวันนี้
อ้าวโอเคนะครับพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ค่ะ
เคที่ดอร์ Vitamin C Day Cream and Vitamin C Spot Serum.
วันนี้มีแฟนส่งมาในทวิตเตอร์เยอะมากบอกว่าคุณแม่มดดำค่ะไม่มี
นั่นไงยังไม่ทันได้กำลังจะอ้าปากพูดเพราะว่ามันกำลังสิ้นเดือนแล้วเนี่ย
ไม่ไม่มีเลยเหรอไม่มีอะนั่นไงไปหนองคายรอบนี้ก็คือ
ไม่ได้นั่นเลยรีบไปรีบกลับถึงเจ็ด คุณไปเมื่อไหร่ไปเมื่อเช้าเหรอ
ไปเจ็ดโมงแล้วก็กลับแล้วไปทำอะไรกลับบ่ายสองไปทำอะไรเหรอไปปล่อยปลาริมแม่น้ำโขง
ตามความเชื่อเออต้องมีอะไรบางอย่างมีอะไรเหรอต้องไปทำไง
ก็ต้องไปอะก็วันนี้เขาบอกให้ไปปล่อยปลาอืมปล่อยไปกี่ตัวมันมีเรื่องอะไรเข้ามาเหรอ
ถึงต้องไปปล่อยปลา เพราะเจอคนอย่างเธอไงมันก็เลยต้องไปปล่อยปลา
หมดทุกข์หมดโศกแล้วไปปล่อยที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่ต้องไปปล่อยแม่น้ำโขง
มันจะตัดขาด ปล่อยที่โขงเลย คุณไม่โดดตามปลาไปด้วย เออ นี่ไงฉันไปปล่อย
ไม่โดดตามปลาไปด้วยแล้วจะได้โผล่นู่นสำเร็จทองคำไปนู่นเลย นี่
ปล่อยปลาอะไรบ้าง เนี่ยคนคนที่หนองคายเขาฝากแหนมเนืองมาให้กินกันด้วย
แต่คุณหนุ่มเขาไม่กินนะ กินแล้วกินแล้วเอาขึ้นรถแล้ว ฮะ เอาขึ้นรถไปแล้ว
ทำไมพี่ได้ขึ้นรถก่อนล่ะ จริง เอาก่อนเลย เนี่ย ไหนไหน
เนี่ยก็ไปแบบไปไปไปนี่ไงก็ไปกันมาหมดเนี่ย เออก็ไปวัดไปเว้ยไง
โอ้ยคุณพระดำคุณนี่มันใจบุญสุนทานนะ ไม่ได้ใจบุญเธอไปมู
เห็นไหมนี่นี่นี่นี่โอ้ยคุณปล่อยปลานะ นี่นี่ปล่อยปลานะเธอ
ปล่อยปลานะ จริงคุณน่าจะตามกับปลาไปด้วยเลยนะ
ฉันอยากจะถีบเธอลงแม่น้ำโขงเหมือนกันเธอ ไปด้วยเลยนะ
ดำผุดดำไหว้นะเออนี่นะ ไปอยู่กับ นี่เห็นไหม
เห็นไหมล่ำนะ บึกสิ อ้วนหรือบึกเธอเอาให้มันแน่
บึกดิโอ้กล้ามคุณแข็งผมจับไปนี่ตกใจนะคิดว่าท่อนไม้
อีบ้าก็นั่นแหละเพิ่งไปปล่อยปลาเขากลับมาทำรายการต่อเนี่ย

หลังจากงวดที่แล้วเนี่ยปฏิทินโชคดีปีเสือ

ขอให้เลขเด็ดแฟนหวยกันตรงเลย
ขณะที่ใกล้วันหวยออกปุ๊บนะน้องไบร์ทใช่ไหมฮะ
ชี้เบาะแสเลขเด็ดงวดดังเก่า
ไว้ชัดสี่ตัวไปดูกันว่าเลขอะไร
ดูไม่ได้นี่แหละไม่มีเลขให้เราดู

คุณเบลล่าเขาเสิร์ฟโมเมนต์หลังจากที่

จิ้นคู่ระหว่างคุณเบลล่ากับคุณโป๊ป
หนังหนังเขากำลังจะเข้าแล้วด้วยเนาะ

สำหรับคู่ของเบลล่ารานีกับคุณโป๊ปนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเบลล่าเคยออกมาตอบไปแล้วว่า
ความสัมพันธ์กับพี่โป๊ปเป็นพี่น้องกัน
เบื้องหลังการถ่ายฟิตติ้งละครพรมลิขิต
ซึ่งเป็นภาคต่อรุ่นลูกของบุภเพสันนิวาสเนี่ยค่ะ

ก็บอกเลยว่าเคมีคุณโป๊ปกับคุณเบลนั้นมันเกินต้านจริง

ฟิตติ้งเนี่ยไหมมีซีนหยอกเอิญมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อันนี้พรมลิขิต อันนี้พรมลิขิตคนละอัน
ก็คือภาคต่อของบุภเพป่ะ ใช่ค่ะเป็นภาคต่อของบุภเพสันนิวาส
เป็นภาคต่อรุ่นลูก ตัวหนังก็จะอีกอันหนึ่ง แต่ว่าบุพเพสองอะก็ จะเป็นจะเป็นอีก
แยกออกมาอีกอีก อีกอันหนึ่งก็เป็นอีกอีกอีกอีกอีกชาติหนึ่ง มีอีกเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเบลล่าโป๊ปหรือเปล่า
นี่นี่เบลล่าโป๊ปไงนี่ไง เขาจะเข้าแล้ว อ๋อเหรอบุเภสันนิวาส
ใช่ไหม อ่า ใช่ คือจริงจริงก็บอกว่าถ้าสมมุติใครที่ดูมาก็คือ
เขาก็จะมีเรื่องแบบมีเรื่องราวของคู่นี้แหละคือไปสามารถไปดูหนัง
ก็จะเข้าใจได้เหมือนกัน เข้าใจคือจะเข้าใจเลยเพราะว่ามันเหมือนกับ
บุภเพก็จะนำพาไปไปพบกันอีกอีกชาติหนึ่งอะอีกอันหนึ่งอะ เอออีกเรื่องราวหนึ่งอะ ราวหนึ่งอะพี่
สำหรับแฟนของ ส่วนละครก็จะเป็นอีกอันหนึ่งอีกอีกอีกก็แล้ว
ทำให้คนไปเที่ยวอายุทยากันแบบล้นหลาม
แล้วแบบว่าเป็นที่แบบเขาบอกที่จีนก็ดังมาก
แล้วทำให้แบบถ้าสมมุติมันดังได้อีกครั้งหนึ่งก็

ก็มีโอกาสเศรษฐกิจเราอาจจะฟื้นได้
ถ้าสมมุติแบบว่าขอให้ขอให้ดังประสบความสำเร็จเถอะ

เพราะว่าอย่างอะไรนะอ่าอันใหม่ที่ที่จะเข้าอะ
ภาคสองที่เป็นละครอะไรนะเอ่อพรหมลิขิต
พรมลิขิตนี้ก็จะมีรุ่นลูก

ลูกก็คือจะเป็นโป๊ปเล่นใช่ไหม
แล้วก็ไปเจอกับผู้หญิงที่หน้าตาเป็นเบลล่าอีก
ใช่ไหมเพราะยายปูเนอะยายปูปายาเนอะปายาไหม
คิดถึงนางเนอะตัวแสบ เดี๋ยวมาละ ตัวแสบ
ไม่รู้แต่แบบว่าใส่ชุดทุกคนไปแบบโฟกัสที่หุ่นมากเพราะ
ว่าใส่ชุดเหมือนเป็นแบบตะข่ายตาข่ายเหมือนเป็นซีทรู
แต่หุ่นแบบเป๊ะปังมากไงพี่

ไปพักก่อนเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันช่วงหน้าค่ะ

ไปดูเรื่องราวของภูมิกับหน้าใหม่หน่อย

คนเก่าแต่หน้า เขาเป็นพิธีกรใหม่แล้วเธอ

เขาก็บอกว่าคนไปไปไปว่านางนะ

คือตอนนี้นี่ข่าวนี้ลงกันเยอะมากเลยบอกว่า หน้าใหม่เด็กลงเยอะเห็นไหมล่ะ

เนี่ยนะครับ ก็ล่าสุดเจ้าตัวเองก็เผยภาพนะฮะเป็นภาพเซลฟี่หน้าตัวเองพร้อมข้อความว่าเด็กไม่เด็กไม่รู้
ตอนออกมาจากห้องผ่าตัดใหม่ๆหน้าเด็กมากเลยไปทำเสียเงินนะไม่ฟรีแต่โรงพยาบาลเขาดีเราต้องพูดถึงบ่อยๆ ทำหน้าเราเด็กลงมากเดี๋ยวหน้าหายบวมจะเอามาอวดกัน
ถามว่าอายไหมตอบเลยว่าไม่เงินเราตัวเราจะดีไม่ดีก็ตัวเรามีเงินทำเดี๋ยวก็เงินก็ทำไปเดี๋ยวแก่แล้วจะไม่ได้ทำ
ถามว่ากลัวคนบูลลี่ไหมตอบเลยว่า ก็ได้แค่บูลลี่จะ แคร์ทำไมมีเงินอยู่ในกระเป๋าต่อให้บูลลี่ยังไงเราก็ยังมีเงินกินข้าวไม่ได้ขอใครกิน อืม

อันเนี้ยเหมือนไหม เพราะว่าปากเล็กเป็นกระจับอย่างนี้ใช่ไหม

เรายิ่งแก่ลงแก่ลงตามันจะค่อยปิดลงปิดลงใช่ไหม

ทุกอย่างมันเหี่ยวหมดก็ต้อง

มันจะต้องไปกรีดเพิ่มอะเนาะ

ใช่ไหมมันต้องไปกรีดให้มันแบ๊วอะเธอ
เออ จริง

ดีแล้วพี่พศ ถ้าทำแล้วมีความสุข happy แล้ว กรีด

ถ้ามันตกคือตามันจะเล็กลงเล็กลงอะ

ตาข้างเนี้ยมันจะแบบเป็นเหมือนกับชั้นเดียวแต่ข้าง

ส่วนใหญ่คนเราหน้าก็จะไม่เป๊ะทุกอย่างอยู่ดี

แต่ของพี่พศนี่คือเท่ากันหมดเลยนะ

หลังจากที่บิลกิ้นเนี่ยเกิดเหตุระทึกระ
ไปเที่ยวต่างประเทศอะค่ะทำเอาแฟนอดเป็นห่วงไม่ได้จริงนะคะ
น้องบิลกิ้นพุทธิพงศ์ก็มีการโพสต์ภาพรถยนต์นะคะถูกทุบกระจกแตกทั้งบานเลย
ระหว่างที่ไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศนะคะพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าโอ้ my god นะคะอืม
งานนี้แฟนก็พร้อมใจกันติดแฮชแท็กค่ะ บิลกินเนี่ยเพื่อให้กำลังใจกันแบบล้นหลามเลย
ต่อมาเนี่ยเจ้าตัวก็เลยออกมาอัปเดตนะคะบอกว่าตอนนี้ขอบคุณทุกคนสบายดีครับ
ไม่ต้องห่วงเพราะจริงตอนนี้ภาพน้องอยู่บนเครื่องบิน
แฟนถามว่าบิลกินไปไหนบิลกินไปไหน
ไม่ใช่บอกว่าอะไรนะบอกว่าเอ่อเอ่อ
ใช่ไหม ใช่นางนางตอนแรกนางโพสต์เอาไว้อย่างนั้นนะ
เออขโมยได้หมดยกเว้นความเท่แต่อันนี้คือมันเป็นภาพที่ตอนหลังภาพนี้รู้สึกไม่มีแล้วเนาะ
ใช่ไหมอันเนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นไอ้นั่นเป็น เป็นสตอรี่ สตอรี่ค่ะ
แล้วตอนหลังก็คือนางก็มาลงภาพภาพเดียวเออ
ลงภาพเดียวของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนบอกว่าขโมยได้หมดจะเป็นความเท่
นางก็เนี่ยลงโพสต์รูปโพสต์ท่าอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูป
กัญชัยจะเล่นละครแล้วเหรออะไรนะเธอจะเล่นละคร
ไม่ได้ไม่ได้เล่น เออคือแบบก็ทุกคือ รับเชิญเหรอพี่
ละครเรื่องนี้ของหน่อยบุษกรกับเคน

เรื่องซุปตาสองห้าห้าศูนย์
แล้วทีเนี้ยคือเรื่องเนี้ยเขาก็จะแบบ
มีระดมแบบนักแสดงอะ

อืม คือดาราจะมาช่วยกันน้องมีน น่ารักจังเลย อ่า น้องมีน
อ่ามีนนี่กำลังดังมากเหมือนกันนะ เนี่ยนะ นี่ก็เคน จริง น้องมีน
ไปทำอะไรเธอ พี่เหมียวเบนจราธิ รัศมีแข คุณเบน
คุณเบนได้เล่นเป็นเป็นผู้จัดการของทางฝั่งแอนอ่า
เนอะ เนี่ยมันเยอะมากคือเล่นกันเยอะมาก เนี่ยอันนี้คือ อันนี้คือพุทธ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
อ๋อเจมมาเออเจมมา แล้วก็ใครนั่นคือพุทธนั่นป่ะ พี่ไม่ใช่พี่ปุ๊กกี้
อ่า ดาราเยอะมากเนอะ เยอะเยอะนั่นแหละ มีอาเล็กธีรเดชเนอะมีแบบใครอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เคยร่วมงานกับ หน่อยเคน ด้วยแล้วก็คนที่ไม่เคยเล่นก็อาจจะมีบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยคือคุณป๋อก็มีคุณป๋อก็เล่น ป๋อณัฐวุฒินี่ก็เล่น ซึ่งก็รวมดารา
เยอะมาก ทั่วฟ้าเมืองไทยมันเป็นเรื่องของ คนสองคนที่แบบว่าในอดีตคือเป็นแบบ
พระเอกนางเอกระดับซูเปอร์สตาร์ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
กับถูกเรียกมาเพื่อที่จะแบบดันให้ให้แบบมาเล่นละครเพื่อให้แบบว่าน้องน้อง
แบบให้ให้เห็นว่าเออแบบมาช่วยดันน้องอะน้องยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะได้เห็นแบบว่าระหว่างสมัยก่อนที่เราเล่นละครกัน
ใช่ นึกออกไหม เออมันจะต่างกันแบบนี้ไง ใช่เลย จริงนะ เมื่อก่อนเห็นดารา
ถือบทกันแบบเป็น เมื่อก่อนนี้เราต้องได้เป็นกระดาษ
ปีห้าศูนย์เขาจะถือเป็นปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้ถูกไหม
แล้วเขาเวลาเขาส่งบทเขาส่งทางอีเมลให้แล้วอะพี่
แต่เมื่อก่อนเราเป็นแฟลกเป็นแฟลกมาทีละแผ่น
ของหนูได้มาเป็นปึกแบบนี้เลยเป็นตอน
เป็นทีละแผ่นนั้นรุ่นพวกเธอไง เป็นทีละแผ่นก็มีเออแบบ
คือแฟกซ์มาเลยละครแบบ on air อยู่อย่างเงี้ยก็แฟกซ์มาเป็น
อย่างเงี้ยก็มี เออ เมื่อก่อนช่องเจ็ดใช่ไหม
ของช่องเจ็ด ช่องเจ็ดนี่ส่งแฟกซ์ค่ะ ผมเคยเล่นเรื่องรุ่งทิพย์
ตอนนั้นน่ะก็หนีเหมือนกันบางทีแบบ on air แล้วอะ
แต่ว่ามันยังถ่ายไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยอืมก็จะมีแบบ เมื่อก่อนใครอะ
ที่แบบว่าเอาฉากมาตั้งเลยอะ เอาฉากมาตั้งเลยอะ เหมือนเนี่ยแหละ
สมมุติอัดรายการอยู่แล้วเอาฉากมาตั้งเลย อะ เพราะว่า คือละครต้อง on air คืนนี้
ใช่ป่ะสมมุติว่ารถเมย์ต้องเข้าฉากอันเนี้ยกับพี่
พี่ถ่ายหน้าพี่เจาะไปแล้ว ว่าไงรถเมย์มีอะไรเปล่า
รถเมย์ตอบไม่มีอะไรค่ะเขาก็ต้องไปหารถเมย์อีกที่หนึ่งอะ
แล้วเอาฉากไปตั้งแล้วก็ออกคืนนี้ด้วยแล้วก็มาตัดต่อร่วมกัน
นั่นสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่มีอย่างนั้นแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีอีกแล้วด้วยที่แบบว่าถ่ายละครนานนานปีสองปีไม่มีแล้วเนาะ ใช่
ปีสองปีปีสองปีมีแต่ถ่ายไปออนไปเนี่ยไม่ค่อยเห็น ปีสองปีนี่มีเออแต่ถ่ายไปออนไปไม่มี
แต่ถ้าสมมุติถ่ายปีสองปีเนี่ยว่าจนนะอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นปี
จริงเหรอ ละครถ่ายเป็นปี เป็นปีเป็นปี มีเป็นปี ยิ่งยุคหลังๆนี้มาบางทีด้วย
สถานการณ์เรื่องโควิดอะไรกันไปด้วยอย่างนี้มันก็รวมกัน
บางทีถ่ายละครเรื่องหนึ่งใช้เวลานานมากพี่ คือสมัยก่อนอะตอนเล่นละครนะ
เนี่ยพูดถึงพอดีพูดถึงละครหน่อยเคนเมื่อก่อนนี้ละครสนุกมาก
เวลาไปถ่ายเวลาอยู่ในกองถ่ายก็จะนั่งเมาส์กันคุยกันจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวนี้ต่างคนต่างอยู่กับตัวเอง สมัยนี้เขาจะแบบมีโทรศัพท์เขาก็จะกดดูของเขาอะไรอย่างเงี้ย
รถตู้หมดเดี๋ยวนี้ใช่ไหมล่ะดารามีรถตู้หมดมันก็จะอยู่รถใครรถมัน
มันต้องอยู่ร่วมกันนะเนอะแล้วก็แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ต้องแบบต้องระวังปาปารัสซี่
อ่าถ้าเป็นสมัยก่อน เออ จำได้ฮะ ปาปารัสซี่เขาจะแอบถ่าย ปาปารัสซี่เนาะ
อยู่ไม่ทันมั้งเธอ เดี๋ยวนี้มัน ปาปาราซี่ลำบากแล้วเพราะว่าทุกคนมีมือถือ ทันดิคุณทัน
แต่เดี๋ยวนี้มันยิ่งกว่านั้นอีกไงเดี๋ยวนี้มันแฉเลยตอนนี้คือลงกันหมดเลย
มีเชอรี่เข็มอักษรด้วยเขาบอกว่าโอ้โหดูสิดาราเยอะจริงเยอะ
เยอะมีหมอเจี๊ยบละละนา
ก็มีโอ้โหมันแทบจะทั้งช่องแล้วมั้งนะ

ไปดูสินะเราคิดว่าดาราคนที่เคยแบบเคยร่วมงานกับ

พรุ่งนี้พระหัสกลับมาเจอกันนะฮะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม
ค่อยเลยล่ะ